นี่นะคะเขาบอกเลยว่าไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะคะว่าไปเจอคลิปในรายการรายการหนึ่งคุณผู้ชม คือคุณแตงโมเนี่ยพูดถึงแม่แพทย์ณปภา
เอาไว้นะฮะทำเอาพิธีกรสาวสุดสวยสุดสตรองของเราเนี่ย
ถึงกับบอกเลยว่าจุกอยู่ในใจ จะเป็นยังไงไปดูคลิปกันหน่อยค่ะโอ้โ ฮ
ใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองแบบทำไมชะตาชีวิตฉันเป็นแบบนี้
ฉันทำอะไรก็ไม่ดีฉันทำแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ย
ยิ่งฉันอยู่ในสังคมที่มีหน้ามีตา ฟังดีๆนะ
ตัวอย่างเนี้ยหาดูง่ายมาก ใครที่ชอบวงการบันเทิง
ถ้าชีวิตคุณไม่เป็นแบบแพทย์ณปภาอย่ามาพูดว่าลำบาก
โดนใจ นี่แหละค่ะคลิปสัมภาษณ์นี้คุณผู้ชมมาจากรายการ
เมาส์อยู่ กับปากอยากอยู่ กับคิ มนะคะเ ป็นเทปที่ทำขึ้น เพื่อไว้อาลัย กับการจากไป ของคุณ แตงโมค่ะ ยิ่งฉันอยู่ในสังคมที่มีหน้ามีตาฟัง ดีๆนะ ตัวอย่างเนี้ย หาดูง่าย มา
เมื่อครั้ง ที่เธอ ไปเป็นแขกรับ เชิญนั่นเองนะ คะ ในช่วงหนึ่งของการ สัมภาษณ์นะ คะ ใครที่ชอบวงการบันเทิง ถ้า ชีวิตคุณไม่เป็นแบบแพทณปภ
พี่คิมเนี่ยพูดถึงความยากลำบากมรสุมชีวิตต่างที่แตงโมเองเนี่ย
เคยผ่านเคยเจอมาแต่แตงโมกลับว่านี่ถือว่ายังเป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตของเธอ
แล้วก็พูดออกมาเต็มปากเลยนะคะบอกว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ย
ถ้าคุณบอกว่าชีวิตคุณเจอมาหนักขอให้ดูชีวิตของแพทย์นับประพาเอาไว้ซะก่อนนะ
ประโยคนี้คุณผู้ชมมันโดนใจมันทัดใจแม่แพทย์ของเรามากค่ะ
แม่แพทย์ก็ต้องนำคลิปในรายการมาโพสต์แล้วก็บอกว่า
มีโอกาสได้ดูขอบคุณพี่โมที่นึกถึงแพทย์นะคะ
แล้วในคอมเมนต์นี้นะคะแม่แพทย์ก็ยังใส่อีโมติคอนแบบเป็นรูปหน้าร้องไห้
แบบจะสู้ไปด้วยกันนะนะแม่แพทย์ก็เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
บอกว่าตอนแรกที่ได้เห็นคลิปนี้คือมันจุกอยู่ในใจจริง
อย่างที่เรารู้กันนะว่าชีวิตแพทย์นับประพาผู้หญิงคนนี้ผ่านอะไรมาเยอะจริง
แล้วเธอบอกเลยว่าดูแล้วแบบมันพูดไม่ออกไม่คิดว่าแตงโมจะนึกถึงเรื่องราวการเป็นนักสู้ของเธอ
แม้ว่าเธอเองกับแตงโมเนี่ยไม่เคยจะร่วมงานกันนะแต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแตงโมจะมีการติดตามชีวิตของเธอ
แล้วก็บอกด้วยว่าปลื้มใจนะคะที่อย่างน้อยเนี่ยก็เคยเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจเล็ก
เป็นพลังใจดีให้กับแตงโมในครั้งที่แตงโมยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
แพทย์กับพี่โมไม่เคยได้แบบร่วมงานกันเลยอะไรเงี้ยตอนที่เราเข้าวงการมาไล่เลี่ยกันเนี่ยพี่โมก็อยู่เจ็ดเนอะเราก็อยู่สาม
แทบจะไม่เคยเจอกันเลยอย่างนี้ค่ะแต่เราก็รู้จักกันใช่ไหม
ก็คือพี่โมพูดว่า ถ้าเกิดใครเนี่ยบ่นว่าตัวเองลำบากอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเธอยังลำบากไม่เท่าแพทณปภา
เธออย่าพูดว่าลำบากเรารู้สึกแบบ โหรู้สึกว่าพี่พี่โมมีเราอยู่ในใจเหมือนกันอะไรเงี้ยดีใจมาก อืม
พอเราได้ไปเห็นอะก็คือ ร้องไห้ก็คือพอเราดูคลิปแล้วแบบเรารู้สึกแบบ เออทำไมเราไม่มีโอกาสได้แบบร่วมงานกันเลยนะหรือเจอกันบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ยได้
ทำให้ ให้เป็นกำลังใจของของพี่โมหนึ่งแรงอะหนึ่งแรงเล็กๆทำให้พี่โมรู้สึกแบบรักตัวเอง
อย่างเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะหนักกันคนละเรื่องแต่แพทย์ว่าจริง
พอมามองหลาย ๆ เรื่องแล้วก็หนักหนักคล้าย ๆ กัน คืออยากจะให้พี่โมได้แบบไปอยู่
ในที่ที่แบบภพภูมิที่ดีได้ไปอยู่บนสวรรค์กับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่อยากให้แบบต้องเป็นห่วงอะไร น่ารักเนาะ
พื้นหลังครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นของคุณแพทย์เองหรือว่าของแตงโมเองอาจจะไม่ได้สมบูรณ์

แล้วมันก็จะสมบูรณ์ด้วยตัวเธอเองสุดยอดจริง
เขาถึงบอกไงว่าให้ดูชีวิตของคุณแตงโม
ไว้เป็นตัวอย่างไว้เป็นบทเรียนในการใช้ชีวิต